แล้วก็รถติดโอ้โหคนบ่นกันเยอะมาก
แต่วันนี้ที่หนักกว่ากรุงเทพคือ

ที่เขตเทศบาลเมืองนครพนมเลยนะคะ
เขาเจอกับพายุลูกเห็บแบบนี้ค่ะ

แล้วหนักแบบนี้เป็นชั่วโมงนะ

หลังคาบ้านต้นไม้ก็เนี่ย
ล้มลงมาเนี่ยค่ะระเนรนาศค่ะ
รถที่ จอดอยู่ก็เสียหายเนี่ยครับ

ใช่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะ

แล้วก็ตกหนักอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมง
ร้านค้าร้านอาหารบ้านเรือนเสียหายหนักเลยนะคะ

แล้วรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ก็เสียหาย
หลังคาปลิวมาทับบ้างต้นไม้ล้มทับบ้างนะคะ
ต้นไม้ใหญ่หักโค้นเสาไฟฟ้าก็ได้รับความเสียหายไปเยอะเลย
โดยเฉพาะที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะถนนสุนทรวิจิตรนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมบริเวณลานพญาศรีสัตนาคราช

เขากำลังเตรียมงานอยู่เลยค่ะจะมีงานมหากรรมปั่นจักรยานทางไกลของประเทศไทยปีหกหนึ่ง
พฤษภาคมนี้เนี่ยเขาก็กางเต็นต์อะไรจัดงานแต่แบบตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี้
สภาพของเมืองเป็นแบบนี้ค่ะ เละเลย
เสียหายหนักจริงตอนนี้ทางจังหวัดนครพนมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันฟื้นฟูนะคะ

คือกรุงเทพเนี่ยฝนมาก็ พอดับร้อนแล้วฮะ

แต่ถ้าเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มัน

ที่เราจะอยู่ได้อย่างสบายสำหรับเวลาฝนมาแล้ว